ไปดูที่จังหวัดราชบุรีกันหน่อยนะคะมีหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
คุณแม่ท่านหนึ่งร้องเรียนนะคะบอกว่า
ลูกชายวัยสิบขวบของเธอเนี่ยวิ่งเล่นอยู่ในโรงเรียน
ใกล้กับเสาไฟฟ้าแล้วปรากฏว่าถูกไฟดูดจนเสียชีวิตค่ะ

โรงเรียนหายเงียบไปเลยไม่ติดต่ออะไรใดมาเลยค่ะ

วันเกิดเหตุเนี่ยลูกชายเธอวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนอีกสี่คน

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยฝนเพิ่งจะหยุดตกไป
ทั้งหมดก็วิ่งมาถึงบริเวณจุดที่เกิดเหตุ

มันมีสายกราวหรือว่าสายดินติดอยู่ที่เสาด้วยนะ
แต่พื้นปูนบริเวณนั้นเนี่ยยังเปียกน้ำอยู่
ลูกเธออยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าประมาณหนึ่งเมตร

ลูกชายเนี่ยก็ล่วงลงไปนอนกับพื้นเลย

นะคะ นักเรียนชายมสองที่อยู่ในโรงยิมเห็นเหตุการณ์
เลยรีบเข้าไปจับตัวน้อง
ก็ปรากฏว่าโดนดูดไปด้วยอีกคนนึง

สุดท้ายก็สามารถนำตัวลูกชายออกมาจุดเกิดเหตุได้
แล้วก็รีบไปตามครูในโรงเรียนมาช่วยเหลือ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะทางโรงเรียนให้การช่วยเหลือค่ารักษามา สามหมื่น บาท
แล้วก็ช่วยจัดงานศพให้ด้วยซึ่งในระหว่างงานศพมีการเจรจากับทางโรงเรียนค่ะ
แต่ว่าโรงเรียนบอกว่าขอเจรจาหลังจบงานศพได้ไหม
ทีนี้พองานศพผ่านพ้นไปมีพิธีชาปนกิจแล้วเรียบร้อย
โรงเรียนหายไปเลยไม่ติดต่ออะไรกลับมาอีกเลย
ก็อยู่ระหว่างรอนัดหมายจากตำรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่ว่าลูกหนูเขาใช้สิทธิ์พื้นฐานในการรักษา

แต่เขาก็มีแค่ให้เงินหนูมาหนึ่งหมื่นบาทตอนช่วงแรก
พอเสร็จปุ๊บลุงตายปุ๊บเขาก็จัดงานศพให้
ที่เป็นการแบบดูแลเบื้องต้นนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเรื่องที่เหลือ

หลังจากงานเสร็จค่อยคุยกัน
พอหลังจากเสร็จงานก็คือพอเผาเสร็จก็
เงียบเงียบเลยเจ็ดวันเนี่ยครบอาทิตย์หนึ่งไม่ติดต่อกลับมาเลยหรือว่าไงครับ

ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งทรงพลวิทยา
ก็บอกค่ะว่า หลังเกิดเหตุเนี่ยโรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะ

ขณะที่เด็กเข้ารับการรักษาจนกระทั่งเด็กเสียชีวิต
ก็ช่วยเป็นธุระในเรื่องการจัดงานศพ

ทีนี้โรงเรียนเองก็มีการติดตั้งอุปกรณ์
ตัดกระแสไฟฟ้ารั่วที่ได้มาตรฐานอยู่แล้ว
แล้วก็ยังเป็นข้อสงสัยอยู่เหมือนกันว่า
อุปกรณ์มันถึงไม่ยอมตัดไฟให้

เป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนจะให้เกิดขึ้น

ในส่วนที่เราดูแลเบื้องต้นในครั้งแรกนะคะ

โรงเรียนดูแลมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่วันแรก
พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยคุณแม่เขาร้องขอมาว่าให้ทางโรงเรียนเนี่ยเป็นคนจัดงานศพให้กับเขาได้ไหม
ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยจัดงานศพให้เขาโดยที่ทางผู้ปกครองไม่ได้จ่ายเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะจนกระทั่งวันเผา
เสร็จแล้วเนี่ยณปัจจุบันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนบาทสำหรับค่าใช้จ่ายในส่วนนี้
สำหรับจัดค่างานศพนะคะ ที่โรงเรียนจ่ายไป ทีนี้นายวุฒิพัฒน์อินเล็กผู้ช่วยหัวหน้าแผนกการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบ้านโป่งบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงเลยนะคะ แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นการเสื่อมของอุปกรณ์ที่ผ่านการใช้งานมานานค่ะ
แล้วก็บริเวณเสาไฟฟ้านั้นน่ะจริงๆแล้วห้ามไม่ให้มีหลังคามาปกคลุมเสาไฟฟ้าแล้วก็สายกราว
เพราะมันจะเกิดการเสียดสีทำให้ฉนวนหุ้มสายไฟเสื่อมสภาพนั่นเองค่ะ